ข่าวสำคัญที่ต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวาน

คอมมันโดปิดล้อมบ้านตำรวจคลั่ง

ก็ตั้งแต่สิบ สิบเอ็ดโมงช่วงนั้นน่ะ
ถ้าสิบโมงวันนี้ก็หรือเก้าโมงอะ
เพราะว่ามันต่อเนื่องช่วงเริ่มต้นเนี่ยเก้าโมงสิบโมงชาวบ้านเล่าประมาณนี้
มันก็จะครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
สำหรับสารวัตรตำรวจสันติบาลที่ท่านคลั่ง
แล้วยิงแต่ปืนคุยกับใครไม่คุยยิงแต่ปืนไปดูบางช่วงก่อนฮะ
ไม่พอใจ ใส่ไม่ได้ พูดกับมันไอ้ตำรวจ

ตำรวจพวกนี้มันขายยาเสพติด

คุณผู้ชมมาดูข่าวนี้เมื่อกี้ผมไม่ได้ตอบ
คุณผู้ชมถามมาว่าตำรวจคลั่งจับได้ยังยังครับ

ใครที่ไม่ได้ดูหรือใครที่ตามครึ่งกลางมา

อยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุถ่ายเอาไว้ได้
นี่คือพันธุ์ตำรวจโทกิติการแสงบุญ
หรือสารวัตกาลอายุห้าสิบเอ็ดปี
สังกัดศูนย์พัฒนาด้านการข่าว

เกิดการคุ้มคลั่งเอามีดเนี่ยเหน็บเอว
แต่ในมือถือปืน
โวยวายยิงปืนขึ้นฟ้า
บางนัดก็ไม่ขึ้นฟ้านะครับ
อยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในซอยจิระมกร
สายไหมกรุงเทพมหานครสิบโมงเช้า

สาเหตุมาจากช่วงเช้าผู้ก่อเหตุโทรศัพท์
มาหาเพื่อนนะครับให้ไปส่งรักษาอาการทางจิตเวช
พอไปถึงนะครับถึงหมายถึงที่เนี่ย
สารวัตการคลั่งซะแล้วมีปากเสียง

แล้วบางนัดเห็นไหมจ่อจ่อจ่อไปทางที่มีคน
ชาวบ้านในพื้นที่กลัวครับซ่อนตัวอยู่ในบ้าน

เพราะว่าไอ้กระสุนที่ยิงขึ้นฟ้าไม่รู้มันจะตกตรงไหน
เจ้าหน้าที่วางแผนกระจายกำลังครับ
กับบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องกันออกไป

ประเมินสถานการณ์กันทุกนาทีต่อนาที
เพราะว่าผู้ก่อเหตุยังคลั่งให้เห็นนะครับ
เจ้าหน้าที่จึงวางแผนกระจายกำลังปิดล้อมพื้นที่

ต้องเรียกอรินทราชมาคุณผู้ชม

ก็คือหน่วยปฏิบัติการพิเศษฮานุมานกองปราบปราม
นี่คือมือสุดยอดของตำรวจแล้ว
เข้ามาเสริมกำลังเพื่อควบคุมสถานการณ์
แต่ระหว่างวางแผนอยู่นั้นนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่สุมเอาหัวชนการวางแผน

ไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นฮะ มีการยิงออกมาอีกหนึ่งนัดนะครับ สองนัดครับ ไปเข้าเข้าประจำจุดเลย ไป เข้าประจำ ตั้งเตรียมพร้อมไว้ เตรียมพร้อมไว้เตรียมพร้อมไว้เผื่อมันหลุดไปทางนี้
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ คือนี่นี่คือเจ้าหน้าที่
ใช่ วางแผน อยู่ วางแผนกันอยู่แล้วเขาคือจิตแข็งไง
ได้ยินเสียงปืนก็แค่แค่เงยหน้าเป็นพวกเราเหรอค่ะ
สะดุ้งวิ่ง แล้ว นู่นไปแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่พยายามทำตามยุทธวิธี
คุณผู้ชมเจรจาก่อนกับสารวัตกาล
ท่านผู้ประคับบัญชามาเพื่อนตำรวจที่สนิทมา
ไปคุยนะฮะลูกชายก็มาไม่เป็นผล

ช่วงเย็นต้องไม่ให้แม่มา
แม่ของสารวัตกาลมาโทรเกลี้ยกล่อม

นี่แหละครับคือแม่บอกประมาณว่า
แม่รักลูกนะอย่าทำอย่างนี้เลยแต่สารวัตร การตะโกนตอบกลับมาอืม
ตอบแม่นะ ไม่ต้องมารักกู แล้วบอกว่าอยากตายครับ ค่ะ ๆ อุ๊ย
ตำรวจจัดชุดเจรจาต่อรองนะครับพูดคุยกับสารวัตรการ
ก็ยังหลบอยู่ในบ้านไม่ยอมออกมามอบตัว
ตำรวจอดทนตำรวจเจรจาประเมินสถานการณ์
กระทั่งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
มาถึงที่เกิดเหตุมาวางแผนด้วยตัวเองครับ
มามืดมาดึกแล้วเหตุการณ์มันเป็นยังไงต่อน้ำแข็ง
คือหลายคนตามปฏิบัติการนี้ใช่ไหมแล้วก็แบบทำไมถึงไม่บุกเข้าไปชาร์จสักที
ทำไมไม่บุกเข้าไปจับกลุ่มสักทีมันเป็นกระแสในโซเชียลนะ
แล้วเมื่อกี้ที่พี่เบิร์ตบอกอะพอรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาถึงเนี่ย
ตอบคำถามนี้ด้วยนะว่าเพราะอะไรทำไมถึงไม่สามารถที่จะแบบจู่โจม
เข้าไปชาร์จตามกระแสโซเชียลได้ เพราะถ้าเกิดว่าทำแบบนั้นน่ะ ครับ
ความสูญเสียอาจจะเกิดขึ้นมากกว่านี้อาจจะเกิดเหตุรุนแรงก็ได้ค่ะ
คือท่านบอกว่านั่นเป็นผู้ป่วย ให้มองว่าเป็นผู้ป่วย ใช่
คือตัวสารวัตกาลเนี่ยอาจจะคลั่งมากกว่านี้แล้วก็กราดยิงขึ้นมาอีก
ชาวบ้านก็จะเดือดร้อนแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ตำรวจเขาล้อม
แล้วดูสถานการณ์เป็นเพราะว่าในบ้านสารวัตรการเอง
ก็ไม่ได้มีตัวประกันคนอื่น อันนี้ก็สำคัญนะคะ ครับ
ทีนี้ยุทธวิธีของเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ต้องใช้พยายามใช้วิธีที่
ละมุนละม่อมมากที่สุดนะคะคุณผู้ชมนอกจากการเจรจาเกลี้ยกล่อมเนี่ย
ต้องใช้วิธีการรอเวลาเหมือนกับว่าให้สารวัตรการ
สงบลงด้วยตัวเองด้วยนะคะก็เขาใช้โดรนนะโดรนนินจาเนี่ยบินบินบิน
บินเพื่อสำรวจแล้วก็ตรวจจับความร้อนด้วยค่ะ
ทีนี้ตอนที่บินขึ้นไปสำรวจที่ชั้นสองของตัวบ้าน
ดูอยู่นะว่าเอ๊ะสารวัตรการยังอยู่ใน ห้องหรือเปล่า เห็นไหมเห็นไหม
คือเขาพยายามสำรวจดูแล้วเขาบอกว่า คือมันมีมุมที่แบบทั้งเห็น
แล้วก็ไม่เห็นด้วยข้างนอกเจ้าหน้าที่ปิดล้อมกันอยู่นะพี่เบิร์ต
แต่ตอนที่เจ้าหน้าที่เขาพยายามจะเจรจาตัวสารวัตรการเองได้ยินเสียง
คือเสียงที่ตะโกนออกมาเหมือนกับจะคลั่งมากขึ้นยิงปืนมาเป็นระยะ
ท้ายที่สุดควันควันที่คุณผู้ชมเห็นนี่ แก๊สน้ำตาค่ะ โอ้โฮ
ตัดสินใจยิงเข้าไปเลยเพื่อเป็นการเปิดทางบุก
จะเข้าไปชาร์จจังหวะยิงแก๊สน้ำตาแบบนี้ค่ะ
การยิงตอบโต้ครับท่านผู้ชมการยิงตอบโต้เจ้าหน้าที่นั้น แก๊สน้ำตาเข้าไป แล้วก็มีการตอบโต้ ด้วยอาวุธปืน เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมควันนั่นน่ะแก๊สน้ำตาที่ยิงเข้าไปนะคะ
ทีนี้ชุดแรกแก๊สน้ำตาที่ยิงเข้าไปสิบลูก
ถามว่าสะทกสะท้านสะเทือนอะไรไหม ยัง อืม
สารวัตการยังอยู่ข้างในยังไม่มามอบตัวนะคะ
ยังคงขังตัวอยู่ในห้องอยู่คุณผู้ชม แล้วตอนดึกเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาประกาศเลย ค่ะ
พ่อแม่พี่น้อง คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ลูกๆหลานๆออกมาเลยออกมาจากบ้านเลย
ให้ออกไปข้างนอกครับออกไปนอกพื้นที่เลยเพราะว่าเขาจะปฏิบัติการจับกลุ่มผู้ก่อเหตุตลอดทั้งคืนเลยนะ
เขาเผื่อไว้ก่อนว่าทั้งคืนเนี่ยต้องจับให้ได้ฉะนั้นใครไม่เกี่ยวใครเป็นผู้บริสุทธิ์
อยากให้ออกจากพื้นที่ไปก่อนแล้วเขาก็ส่งคนเข้าไปตามจิตแพทย์ส่งเข้าไปเจรจาอีกรอบ
ยังไม่เป็นผลครับโดนตะโกนไล่ด้วย ไม่ต้องมายุ่ง สารวัตรการตะโกนเลย
หยุดนิ่งไปเป็นระยะระยะครับ กระทั่งประมาณเที่ยงคืนสารวัตรการตะโกนออกมาจากบ้าน
บอกกับเจ้าหน้าที่ว่า ไม่ไปไหน ไม่ได้โกรธใคร แต่สะใจ
แล้วเขาก็บอกไม่ต้องการคุยกับใครแล้วครับขอให้ทุก คนออกไปจากที่แห่งนั้นเลย ค่ะ
แต่หน่วยอรินทราชและคอมมานโดยังคงวางกำลังปิดล้อมทั้งหน้าทั้งหลังบ้านพักของสารวัตรการ
ใช่ค่ะคือระดมยิงแก๊สน้ำตาไปประมาณยี่สิบกว่าลูกยิงเป็นระยะระยะนะ
เข้าไปในบ้านจัดไปอีกชุดหนึ่ง
ทีนี้ควันมันฟุ้งกระจายทั่วเลยแล้วก็มีเสียงกระจกแตกด้วย
แต่ถามว่าปฏิกิริยาโต้ตอบจากฝั่งสารวัตกาลมีไหม

ตอนนี้ตำรวจคิดว่าอาจจะหลบอยู่ในห้องน้ำชั้นสองหรือเปล่า
แต่ทีนี้ผลของการผลของการใช้แก๊สน้ำตาเนี่ย

เด็กเอ่ยผู้สูงอายุเอ่ย
อันนี้ได้รับผลกระทบนะสำลักแก๊สน้ำตา

เวลาโดนเข้าตา เข้าจมูก เข้าปากไปมันแสบ โอ้ โห ใช่

คุณตาคุณยายบางท่านเนี่ยโอ้โหแน่นหน้าอกร่วมด้วย
กู้ภัยก็ต้องประถมพยาบาลนี่นี่เห็นไหม
เอาผ้าขนหนูปิดหน้าปิดปากปิดจมูก
แล้วก็พาไปประถมพยาบาลนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมตอนประมาณตีห้าน่ะ
เจ้าหน้าที่ก็บอกให้สื่อมวลชนออกนอกพื้นที่นะ
เมื่อตอนตีห้าตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษ
ก็จะปิดล้อมบ้านสารวัตกาลรอบ๓
ทีนี้ คิดว่าเช้านี้ค่ะน่าจะมีความคืบหน้าเรื่องนี้ด้วย
เพราะว่าล่าสุดรายงานมาตอนเมื่อชั่วโมงที่แล้ว
ตีห้าสี่สิบสามนาทีตัวสารวัตรการยังยืนถือปืนอยู่ในมือ
แต่ไม่ได้มีการยิงตอบโต้นะ
ทีนี้ตำรวจเองเนี่ยตำรวจเองก็มีการกระจายกำลังอยู่โดยรอบ
แล้วน่าจะมีการกระชับพื้นที่เข้ามาใกล้กว่านี้
แล้วก็มีการกดดันเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นด้วย
เพราะฉะนั้นปฏิบัติการเช้านี้นี่จะครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

แต่เห็นเขาบอกว่ามันมีแชทที่ตัวสารวัตกาล
คือห้องที่อยู่เป็นบ้านเช่า
แล้วก่อนที่จะเกิดเหตุสองวันเขาเคยแชทคุยกัน
เจ้าของห้องเช่าเองได้ยินเสียงแหละ
ได้ยินเสียงที่สารวัตรการเองอาจจะเสียงดังแบบโวยวาย

บอกว่าท่านยังอยู่คนเดียวใช่ไหมเป็นห่วง

บอกว่าท่านร้องเสียงดังกลัวเป็นอะไรให้ผมไปช่วยไหม
เหมือนกับให้เจ้าของห้องเช่าอะค่ะ

บอกไม่เป็นไรให้อภัยทุกคนได้เสมอ
เพราะทุกวิญญาณเป็นของพระเจ้า
ทีนี้เหมือนกับเจ้าของห้องเขาก็เลยบอกไงว่า
ถ้าเกิดว่าท่านจะต้องไปหาหมอเจ็บป่วย

แล้วก็บอกด้วยบอกว่าทุกศาสนาสอนให้ทุกคนเป็นคนดี
แล้วก็ขออภัยสารวการที่รบกวน
โอ้โหเรื่องนี้นี่เกาะติดกันยาวกันข้ามวันข้ามคืนจริงนะคะ
พยายามทำทุกวิถีทางแล้วนะ
ปลอบก็แล้ว นะครับขู่ก็แล้ว ใช่
ใช่ แต่ยังไม่รู้จะจบยังไงคุณผู้ชมฮะต้องตามดูนะครับ